น้ำป่ามาแรงแล้วก็เร็วด้วยกำลังจะข้ามฝ่ายน้ำล้นอยู่แล้วเชียว
พอน้ำป่ามาเสร็จปุ๊บมันซัดเลยค่ะ
ทั้งคนทั้งรถร่วงลงไปในฝ่ายน้ำล้นคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้น
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงก็ต้องรีบเลยค่ะ
โยนเชือกแบบนี้โยนเชือกแล้วสุดท้ายเนี่ย
ไปเอารถขึ้นมาได้นะคะ ไปเอารถขึ้นมาได้ ครับ
ไหนอะไหนรถอะแล้วไหนคนน่ะ
คนเป็นตายร้ายดียังไงน้ำแรงมากน่ากลัวมาก

ยิ่งผู้หญิง ตัวเล็กบอบบางบอบบางนะฮะครับ

กู้ภัยคือเอาเชือกไปคล้องกับมอเตอร์ไซค
พยายามดึงขึ้นฝั่งนี่แบบนี้นะคะ
ถูกกระแสน้ำพัดหายไปแต่ว่าสุดท้ายก็หาเจอค่ะ
คนที่ไปประสบเหตุชื่อว่าคุณสรายุทธ์วัฒนากร

คือเขาเล่าบอกว่าสักประมาณตีหนึ่งคืนวันอาทิตย์นะ
คืนวันอาทิตย์เขาขี่รถจะกลับบ้าน

ฝ่ายน้ำล้นบ้านโป่งกระสังหมู่ที่สี่
ตำบลหาดขามอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน
ตอนนี้ใต้แล้วก็ตะวันตกเนี่ยฝนตกหนักนะคะ
ปรากฏว่าพอมาถึงตรงนี้มาเจอกระแสน้ำไหลเชี่ยวแล้วก็แรงมาก
พยายามเบรกแล้วแต่ยิ่งเบรกเหมือนกับว่ายิ่งถูกน้ำซัด
ครั้นว่าจะรีบถอยกลับก็ไม่ทันแล้วนะคะ
น้ำเนี่ยคือมันพัดมาแรงมาก
จนกระทั่งเขากับมอเตอร์ไซค์ร่วงลงไปในฝ่ายน้ำล้น
ตัวเขาต้องทิ้งรถค่ะทำถูกแล้วนะคะ
ตัดสินใจทิ้งรถพยายามประคองตัวให้ไหลไปตามน้ำ
สักประมาณระยะทางกว่าร้อยเมตร
แล้วก็ตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งมาได้ก็เลยรอดนะคะ
แล้วเดินไปขอความช่วยเหลือจากบ้านที่อยู่ใกล้เคียงระแวกแถวนั้น
จนกระทั่งรุ่งเช้าก็เลยไปแจ้งทีมกู้ภัยให้มาช่วย

เพราะดีมากเลยที่คุณสรายุทธ์บอกว่ารอดตายแบบบุดหวิด
เพราะตอนนั้นพยายามตั้งสติประคองตัวเอง
โอ้นี่สติดีจริงนะคุณ ใช่ แต่ว่า
เหตุการณ์แบบนี้ครับด้วยความเคารพนะฮะ ถ้าเห็นน้ำมัน ครับ
เราอ่านมาหลายครั้งน้ำล้นฝ่ายน้ำล้นถนนแล้ว
อย่าคิดว่าจะผ่านเอออย่าอย่าคิดว่าจะผ่าน อย่าฝืนเลย
เพราะหลายข่าวที่เราอ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่อยากให้เกิดความเสียหายหรือความสูญเสียอะไรนะ